ตอนที่ห้า กำพลผู้ให้การศึกษา
นอกจากงานด้านหนังสือพิมพ์แล้ว
นายกัมพลวัชรพลยังมีความคิดในการตอบแทนประชาชน
อุปการะเกื้อหนุนหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ด้วยการสร้างโรงเรียนในท้องที่ห่างไกลความเจริญ
เพราะต้องการให้โอกาสเด็กไทยเหล่านั้น
ได้รับการศึกษาที่เท่าเทียมกันกับเด็กในเมืองใหญ่ๆ
โดยเฉพาะเด็กในถิ่นทุรกันดาร นายกำพลเคยเล่าว่า โรงเรียนที่ไปพบบางแห่ง นักเรียนไม่มีอาหารกลางวัน โรงเรียนอยู่ไกลบ้าน
ไม่มีรองเท้า นักเรียนต้องเดินเท้า
พายเรือถวนน้ำไปถึงสองชั่วโมงก็มี
นายกัมพลจึงให้สร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยา

ต่อมานายกัมพลวัชรพล
ได้จัดตั้งมูลนิธิไทยรัฐ
เพื่อดูแลโรงเรียนไทยรัฐวิทยา

นอกจากการสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศแล้ว นายกำพลวัชรพลยังส่งเสริมการศึกษาหลายด้าน
เช่น การพัฒนาครูผู้สอนด้วยการจัดวิทยากรฝึกอบรม ปฏิบัติการให้ครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศ
การให้โอกาสผู้บริหาร คุณครู และนักเรียนได้ไปศึกษาดูงานด้านการศึกษาในต่างประเทศ
และการจัดประกวดวิทยานิพนธ์ดีเด่น สาขาการสื่อสารมวลชน ระดับบัณฑิตศึกษาในมหาวิทยาลัยต่างๆด้วย
นายกำพลวัชรพลได้รับการยกย่องว่าเป็นคนหนังสือพิมพ์ผู้ยิ่งใหญ่ของไทยและต่างประเทศ
ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
พศสองพันห้าร้อยสิบหก เป็นสมาชิกวุฒิสภาสามสมัยติดต่อกัน
ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุด ชั้นมหาปรมาภรณ์ช้างเผือก
เมื่อพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ตอนต่อไปจากผลงานด้านต่างๆและคุณงามความดี
จึงทำให้นายกำพลวัชรพลกลายเป็นบุคคลสำคัญของโลกที่ยูเนสโกประกาศยกย่อง
อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ